ผู้ชายคนนี้ตั้งใจเก็บเงินเหรียญเฉพาะเหรียญสิบบาทนะ
เป็นเวลาสี่ปีคุณผู้ชมครับไปดูดิ ว่าเขาซื้อทองได้น้ำหนักกี่บาทครับ
เจ็ดขวดโหลครับเจ็ดขวดโหลหนึ่งแสนสองหมื่นบาทสี่ปี
ผู้สื่อข่าวต้องไปที่ร้านทองราชาล่ะอยู่ในตัวเมือง สกลนคร โอ้โหนับเหรียญ
ครับ ไปเจอกับนายเสรีเพชรเฟื่องฟ้านะครับเป็นพ่อเจ้าของร้านทองเล่าบอกว่า
ยี่สิบแปดพฤศจิกายนผู้ชายคนนี้เอาเหรียญสิบมาหลายกระปุกเลยนะครับ
มาขอซื้อทองเขาถามว่าทางร้านจะรับไหมโอ้โหยินดีรับเลยครับ
ที่ร้านเคยมีลูกค้าเอาเหรียญมาซื้อทองแล้วแต่ไม่เยอะขนาดนี้
ส่วนนายอนุชิตชัยวงศาหรือครูพี่ก้า ครูพี่กล้าอายุยี่สิบห้า
เป็นครูสอนเทควันโดครับหอบเอาเหรียญสิบไปซื้อทองเล่าบอกว่า
ตั้งใจเก็บเหรียญสิบมานานกว่าสี่ปีจะเอาไปซื้อทองแท่ง
หวังว่าจะค่อยเก็บสะสมทองไปเรื่อยอนาคตทองขึ้น
เดี๋ยวจะได้เอาไปขาย ครูพี่กล้าบอกว่านะครับ
ทางร้านเนี่ยช่วยนับเหรียญเจ็ดโหลเนี่ยนะครับ
กว่าสองชั่วโมงกว่าจะเสร็จแล้วทาง ร้านน่ารักมาก ค่ะ
ครูพี่กล้าบอกว่าจะตั้งใจเก็บเหรียญสิบต่อไปเรื่อยครับ

เนื่องจากกลัวว่าถ้าเก็บเป็นแบงค์กลัวจะใช้หมดก่อน
ก็เลยเก็บเก็บแต่เหรียญสิบเพราะว่าบางเหรียญมันก็มีเหรียญที่ทำออกมาได้
เฉพาะลวดลายมันไม่เหมือนกัน ก็เลยชอบเก็บครับ
ถ้าเราเจอตัวไหนที่มันสวยแล้วก็แยกเก็บไว้แบบนี้

ยอดประมาณแสนสองครับ

เพราะว่าเอาเลือกที่เอามาเก็บไว้ครับ เพราะว่าครับสะสมไว้ครับ นี่วิธี เก็บเงินนะคะ เป็นอีกหนึ่งไอเดีย คุณผู้ชมอาจ จะเอาไปใช้ได้พลังของการหยอดค่ะ สี่ ปีนี่แสนสองนะ หยอดไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้ อืม ฮะ ครับ